สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
กระแสการส่งต่อตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือกลับมาอีกครั้งนะคะ
ซึ่งจากการเก็บตัวเงียบของคิมจองอึนเมื่อหนก่อนค่ะได้เกิดเสียงซุบซิบกันว่า
การส่งต่ออำนาจของผู้นำสูงสุดใกล้เข้ามาแล้ว
และคนที่ถูกจับจ้องมากที่สุดในเวลานั้นนะคะก็คือคิมโยจองน้องสาวของเขานั่นเองค่ะ
แต่พอมาเวลานี้นะคะกลับมีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
ซึ่งคาดว่าจะก้าวมายืนเทียบอยู่ระดับเดียวกับคิมโยจอง
คือฐานะผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือคนต่อไปค่ะ
โดยก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับตัวละครที่ว่านั้นนะคะ
เรามาไล่เส้นทางการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือกันดูก่อนว่า
คิมโยจองหรือเขาคนนั้นใครมีโอกาสมากกว่ากันค่ะ
ซึ่งนับตั้งแต่การก่อตั้งเกาหลีเหนือนะคะหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
มีการสืบทอดอำนาจผู้นำสูงสุดเพียงสองครั้งเท่านั้นค่ะ
โดยเป็นการส่งต่อจากพ่อสู่ลูกชายเสมือนเป็นกฎของตระกูลคิม
เริ่มต้นที่คิมอิลซุงนะคะผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคนแรก
ที่ได้รับการสถาปนาโดยสหภาพโซเวียตค่ะ
จากนั้นได้ส่งต่อไปยังคิมจองอิลที่ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของพรรคแรงงานและกองทัพอย่างเป็นทางการ
แต่แล้วค่ะเมื่อสุขภาพเขาแย่ลงก็ได้ส่งต่อไปยังคิมจองอึนค่ะ
ในตอนนั้นอยู่ในวัยเพียง ยี่สิบ กลางๆเท่านั้น
และจากข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่วนะคะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของคิมจองอึน
ก็เป็นที่จับตามองกันมาว่าทายาทที่จะสืบทอดตำแหน่งผู้นำสูงสุดในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังอยู่
ภาวะเศรษฐกิจหดตัวรุนแรงจนถึงขั้นเลวร้ายที่สุดนี่จะเป็นใคร
ซึ่งหากเป็นไปตามกฎระกุลคิมที่ผ่านมาสองครั้งนะคะผู้นำสูงสุดคนต่อไป

จึงเกิดเป็นคำถามต่อมากันค่ะว่า

แต่จากการรายงานของหน่วยสืบราชการลับเกาหลีใต้นะคะ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เคยไปเยี่ยมเยือนคิมจองอึนเกาหลีเหนือนะคะ
ก็ได้บอกว่าเขาได้สวมกอดลูกผู้นำสูงสุดไว้ในอ้อมแขนและลูกสาวก็มีชื่อว่าจูเอค่ะ
หากเป็นไปตามที่ว่านี้นะคะการขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของลูกคิมจองอื่น

ส่วนเป็นไปได้ไหมที่ผู้นำสูงสุดจะมาจากครอบครัวอื่นนะคะ
คำตอบนี้ก็อาจจะค่ะแต่ก็ต้องใช้เครื่องจักรปั่นโฆษณาชวนเชื่อเพื่อหาเสียงสนับสนุนให้มากพอนะคะ
ที่จะเปลี่ยนแปลงกฎที่เป็นหนังรากเง่าของประเทศนี้ได้ที่เรียกกันว่าสายเลือดเพกตูค่ะ
ซึ่งเพกตูนี้นะคะเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่บนชายแดนจีนค่ะซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นแหล่งกำเนิดของชาวเกาหลีเหนือ
โดยเป็นฐานที่มั่นกองกำลังของคิมอิลซุงในการก่อปฏิวัติและ
กลายเป็นตำนานตระกูลคิมมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ยกสถานะให้เป็นหนังเซียนที่ถูกเลือกให้มาพิทักษ์ประชาชนค่ะ
ไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับคนนอกเอาล่ะค่ะเมื่อเป็นคนนอกไม่ได้นะคะ
แล้วเราเนี่ยสามารถคัดค้านคนที่จะขึ้นมาได้ไหมตรงๆเลยนะคะ
ก็แทบไม่มีพื้นที่สำหรับการคัดค้านค่ะเพราะฝ่ายบริหารระดับสูงนะคะ
ต่างก็รู้ดีถึงการรักษาสถานะที่เรียกกันว่าชนชั้นนำซึ่งจำเป็นจะต้องจงรักภักดีกับตระกูลคิมค่ะ
แล้วจำเป็นไหมที่ผู้นำสูงสุดต้องเป็นผู้ชายบางทีคำตอบนี้ก็อาจจะตอบว่าไม่นะคะ
หากว่าในสังคมปิตาธิปไตยนี้นะคะใส่เลือดเหนือกว่าเพศค่ะ
และถ้าเป็นไปตามนี้นะคะคิมโยจองก็จะเป็นผู้ท้าชิงที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด
เพียงแค่อายุแค่ สามสิบ ต้นๆนะคะ เธอก็เคยได้ไปอยู่ข้างๆพี่ชายในการประชุมสุดยอดกับประธานาธิบดีสหรัฐ
และประธานาธิบดีจีนมาแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ
ยังมีข่าวลือออกมาอีกว่าคิมจองอื่นได้มอบอำนาจบางส่วนให้กับน้องสาวแล้ว
หลังจากออกมาแถลงเตือนถึงภาวะเศรษฐกิจเกาหลีเหนือค่ะที่เข้าขั้นเลวร้ายที่สุดในรอบมากกว่าสองทศวรรษ
ในแบบชนิดที่เป็นความท้าทายที่คาดไม่ถึงและหลีกเลี่ยงไม่ได้ในรูปการณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ
โดยคิมจองอึนนะคะออกมายอมรับตรงๆว่านี่เป็นผลกระทบที่เกิดจากมาตรการคว่ำบาตร
ภัยพิบัติน้ำท่วมที่ทำลายพื้นที่เพาะปลูกจนแทบเกลี้ยงเลยนะคะ
อาจส่งผลต่อความไม่มั่นคงทางอาหารค่ะที่จากข้อมูลโครงการอาหารโลกของสหประชาชาตินะคะ
พบว่าประชากรของเกาหลีเหนือขาดสารอาหารราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือประมาณ สิบ ล้านคนทีเดียว
และการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของไวรัสโคโรนานะคะที่เกาหลีเหนือคุยโวว่า
ไม่มีตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้แต่รายเดียว จนสร้างความแคลงใจให้กับสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะคะที่ค่อนข้างแน่ใจว่าจะต้องมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเกาหลีเหนือแน่นอน
ข้อสังเกตที่ว่ากิจกรรมทางการทหารนะคะมีการล็อกดาวน์ไปประมาณ สามสิบ วัน
แล้วก็เพิ่งกลับมาฝึกประจำวันเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะและจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็ทำให้เกาหลีเหนือต้องจำใจปิดพรมแดนระหว่างคู่ค้าสำคัญที่สุดอย่างจีน
สร้างบาดแผลทางการค้าอย่างรุนแรงค่ะจนอยู่ในจุดที่เรียกว่าใกล้เรียกว่าศูนย์แล้วค่ะ
และหลังจากแถลงไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ก็ออกมาอ้างว่า
คิมจองอึนเนี่ยได้มอบภาระหน้าที่ด้านความสัมพันธ์กับโซและวอชิงตันให้กับคิมโยจองไปแล้ว
ขณะเดียวกันเองนะคะเธอก็มีบทบาทต่อสาธารณชนเพิ่มมากขึ้น
จากการเจรจาทางการทูตสำคัญต่าง
เช่นการตอบรับจดหมายจากประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
คราวนี้ก็ถึงเวลาเปิดตัวตัวละครผู้ท้าชิงแล้วนะคะ
เขาคนนั้นนะคะก็คือคิมพยองอิลนะคะลูกชายของผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ
ลุงของคิมจองอื่นนั่นเองซึ่งยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ
อายุปัจจุบันนี้ก็คือ หกสิบห้า ปี และได้หวนคืนเปียงยางเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หลังออกไปอยู่ต่างประเทศราวสี่ทศวรรษนะคะในฐานะนักการทูตค่ะ
เหตุผลที่เขาถูกจับตามองว่าอาจเป็นผู้ท้าชิงกับคิมโยจองนะคะ
ก็คือเขามีสายเลือดตระกูลคิมและที่สำคัญเขาเป็นผู้ชายค่ะ
คิมพยองอิลนะคะถูกมองเป็นผู้ท้าชิงคนสำคัญในเวลานี้
จากการที่สายอนุรักษ์นิยมในเปียงยางนะคะออกมาต่อต้าน
และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อลดราคาคิมโยจองจากข้ออ้างเรื่องเพศและอายุค่ะ
มองว่าอาจนำไปสู่ความยุ่งเหยิงในอนาคต
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ แม่ของคิมพยองอิลที่ชื่อคิมซงเอภรรยาคนที่สองของผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ
ผลักดันให้เขาได้ขึ้นสู่อำนาจมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่แล้วก็ไม่สำเร็จค่ะเมื่อผู้ถูกเลือกคือคิมจองอิลซึ่งเป็นพ่อของคิมจองอื่นนั่นเองค่ะ
แต่ก็มีบางคนนะคะบอกว่าการกลับมาของคิมพยองอิลอาจเป็นเพียงเรื่องขำขันนะคะที่มีโอกาสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เพราะหากว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยการที่คิมพยองอิลรอดชีวิตจากการถูกกำจัดออกจากอำนาจในตระกูลไปแล้ว
บ่งชี้ได้ว่าคิมจองอื่นไม่เคยมองเขาเป็นคู่แข่งที่น่าเชื่อถือเลย
อีกทั้งคิมโยจองนะคะก็มีสถานะพิเศษในระบบการปกครองเกาหลีเหนือ
ดังนั้นสายสัมพันธ์ของเธอต่อตระกูลคิมนะคะย่อมเหนือกว่าเพศของเธอนั่นเองค่ะ
สำหรับโลกภายนอกแล้วนะคะเกาหลีเหนือเนี่ยเปรียบเหมือนกล่องดำปริศนาเลยก็ว่าได้
ที่ได้แต่คาดเดาภายใต้ข้อมูลต่างๆรอบตัวแต่ไม่อาจรู้ความจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ